ค่ะ ก็มาร่วมเปิดงานนะคะ

ชอบชอบค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยถ่ายภาพตัวเอง
การถ่ายภาพของเราเรามีเทคนิคยังไงบ้างคะ

อย่างเพื่อนเยอะได้เขาได้ขอเป็นแบบนางแบบ

เพื่อนๆแก๊งเราเยอะเขาได้ขอเป็นนางแบบ

ไม่เคยได้ถ่ายให้ใคร

ให้ฝากงานนี้นิดนึงค่ะใช่

มาเดินดูกล้องดูภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนิทร
ศกาลภาพถ่ายจากศิลปินหลาย ๆ ท่านนะคะ ฝากด้วยค่ะ
แม่จ๋าค่ะล่าสุดที่มันมีข่าวว่าเราแบบประกาศตามหาคู่ เพื่อนๆแบบว่า
ไปแบบเอาไปแบบป่าวประกาศอะไรอย่างนี้ เอออันนี้ ใช่ค่ะ
ทราบมาก่อนไหมคะเพื่อนบอกมาก่อนไหมว่า รู้ค่ะรู้รู้มาก่อนค่ะก็เอ่อจ
จริงแล้วในเพจเฟซบุ๊คอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีแต่เพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทแบบมาก
แล้วก็เพื่อนน้อยมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบคุยเล่นกันคือเหมือนเอาจริง ๆ เป็นที่ไว้เกรียนของแมทเองนั่นแหละ เออก็แมทก็เกรียนในในนั้นว่าแบบ
อยากลง เป็นคนพูดเองว่าอยากลงจังเลยอะไรอย่างนี้
มันจะแบบ มันจะ ใช่กลายเป็นข่าวที่แบบจริงจังอะไรขนาด นี้ กลายเป็นข่าว เออ หนุ่มแก้กล้าเข้ามาแบบ inbox หาเราไหม คะ อืม มีไหมคะส่ง
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าแมทว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจว่ามันแค่ขำ
คนที่ยื่นยื่นมาสมัครนี้เลยไม่ได้เข้ารอบเลยคุณสมบัติ
ไม่ทราบเลยค่ะคือจริงมันไม่ได้ให้ช่องทางติดต่อไปอะค่ะแค่แค่ลงไอจีไว้เป็นแบบพอสังเกตเฉยๆ
แต่ว่าเขาโทรมาเบอร์แม่อะไรอย่างเงี้ยเบอร์รับงานในไอจีว่าแบบว่าขอสมัคร
ขอสมัครเป็นขอสมัครรับรับเป็นแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องปฏิเสธไป
แล้วก็โดนแม่ว่าไปตามระเบียบว่าเล่นอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ
ไม่จริงจังไม่จริงจังเลยคือแบบลงอะไรไปแบบมั่วซั่วเรื่อยเปื่อยมาก
ค่ะค่ะโดนด่าไปพักหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นขำๆจริงๆอะ ก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ให้เอาไปลงนี่คือเปิดใจรับแล้ว ไม่นะคะอืมก็ก็ยังแบบ เรื่อย
เปื่อยแบบชีวิตของตัวเองคนเดียวจริง

มันก็เหมือนเป็นคนที่แบบเข้ามาทำความรู้จักกันไป
เป็นเพื่อนใหม่เป็นคนทำความรู้จักใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พยายามทำตัวติดเพื่อนไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ

งเราสูงขึ้นไหมคะแมทพอกับครั้งใหม่ที่เราจะต้องอาจจะต้องเจอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันไม่ค่อยได้วางแผนนะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้คิดว่าต้องหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าไม่ต้องหาอะไรอย่างนี้ก็ปล่อยปล่อยให้มันเรื่อยของมันไปอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้กำหนด
อย่างเขาได้มีติดต่อกลับบ้างไหมเพราะว่าหลังจากออกข่าวไปอะไรแบบเนี้ย

ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทะเลาะเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันนะคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่าคนเรารู้จักกันมาขนาดนั้นมันก็ต้องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อย่างเรื่องประกาศหาคู่นี่พี่เขามีแบบว่าคำถามแต่เรา บ้างไหม ว่าเอ้ย อืม ตอนนี้ สภาพจิตใจถือว่าเป็นยังไงบ้างแม่ หรือ มาแซวไม่ค่ะ ไม่ เขาไม่ได้พูดถึงค่ะ อย่างล่าสุดที่เรา ดีค่ะ ดี
ค่ะ ที่เรา เฉลิมชัยถ่ายรูปกับแก๊งเราแล้วแบบคน เพื่อนๆพาเราแบบ
ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีไม่มีเข้ามาคุยอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ

ปกติมันไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ใช่ไหม

ถูกโยงไปได้ทุกอย่างค่ะ เออจริงๆเพื่อน
ไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ได้

อะไรเลยค่ะ ยกเว้นทำงานเนี่ยค่ะ กับมิ้นได้คุยไปไหมเพราะว่าข่าวบอกว่ามิ้นเป็นคนแบบ อะไรเงี้ย เราไม่ไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับเพื่อนหรือว่าไม่ เป็นคนแนะนำ ไม่ค่ะ
จริงแล้วไม่มีใครคุยเลยอะค่ะไม่มีใครไม่มีใครถามเรื่องส่วนตัว
ไม่มีใครคุยเรื่องที่แบบเพราะว่าคือเหมือนทุกคนเห็นจากข่าวอยู่แล้ว
แล้วแบบเวลาเราจะไปไหนแล้วก็คืออย่างนี้ไปทานข้าวก็
ทานข้าวคือทานข้าวสนุกสนานไปไปเล่นกิจกรรมก็ไปเล่นกิจกรรมสนุกสนานไม่
ไม่ได้มีอะไรเพราะว่า คือนอกจากนอกจากที่เรื่องที่มันผ่านไปแล้ว
เรื่องอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรที่จะเอามาแบบเป็นประเด็น
ไม่ได้ปิดค่ะ
ไม่ได้ปิดอย่างที่บอกคือไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะต้องปิดหรือต้องไม่ปิด
หรือว่าจะต้องหาใครหรือไม่ต้องหาใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างเพื่อนๆเองอย่างเงี้ยในแก๊งเรามีใครแบบว่าอาสาเป็นพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำคนอื่น
คนนู้นคนนี้บ้างไหมคะแมทหรือว่าไม่มีใครกล้ายุ่งเลยเรื่องนี้
คือมันไม่ถึงกับขนาดที่ไม่มีใครกล้ายุ่งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันเหมือนมันก็เป็นไปเป็นไปอย่างนี้ค่ะ

ก็ไปทานข้าวซึ่งมันนานแล้วนะคะ
นานแล้วแล้วก็
แต่เข้าใจว่ามันจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นเพราะ

หมายถึงที่แมทแบบโสดออกไปอะไรอย่างนี้
มันมันเป็นประเด็นได้
ก็เออก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจอะค่ะอืม ภาพ ภาพนั้นมันก่อนที่เราจะโสด โสดแล้วค่ะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ เสร็จจ้า ก็เลยแบบ เออ
ออกเดือน แม่น้ำถือ
ขอบคุณมากมากค่ะ ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นข้างหน้าชัดมาก

ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับโชว์สุดพิเศษกับแมทภีรนีย์ด้วยค่ะ The Secret Life of Pro Show นะคะ ขอบคุณแดนเซอร์สุดเซ็กซี่ของเราด้วย ขออนุญาต

อาวุโสกลุ่มงานปฏิบัติการสาขาฝ่ายบริหารทรัพย์สิน
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
คุณคุณนะคะ คุณชิดชัยเทียนกาญจนวงศ์ค่ะ
และแน่นอนนะคะสาวสวยของเรานะคะ

ครู่หนึ่งนะคะเราจะทำการเปิดงานนี้
อย่างเป็นทางการพร้อมๆกันนะคะ
โดยคุณทั้งแบรนด์กล้องและอุปกรณ์กล้องชั้นนำของประเทศไทยนะคะก็พร้อมแล้วความสำเร็จจากประสบการณ์ของเราช่าง

ถือว่าเป็นงานมหกรรมกล้องที่ขนมาครบนะคะ